คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้ต้องเตือนเป็นอุทาหรณ์จริงที่นครปฐมค่ะ
เด็กผู้หญิงอายุสิบสามปี ทะเลาะกับคุณแม่
คืองอนคุณแม่คุณแม่ใช้ให้ไปล้างจาน
ก็เลยไปหาเพื่อนคุยผ่านแอปพลิเคชันแอปหนึ่งนะคะ
แล้วก็ไปเจอคนคุยด้วยเป็นผู้ชายแล้วแอปนี้มันจะบอกพิกัด
ว่าคนที่เราคุยด้วยอยู่ใกล้กับเราขนาดไหน
แล้วผู้ชายคนนี้ล่อลวงน้องบอกว่าเดี๋ยวจะมารับ
พาไปกินข้าวสุดท้ายพาน้องไปโรงแรมม่านรูด
แล้วก็ล่วงละเมิดทางเพศน้องค่ะ
ยังดีที่น้องหนีกลับมาได้นะคะ
ตัวผู้เสียหายก็คือเด็กหญิงวัยสิบสามพร้อมคุณแม่
ก็เลยไปแจ้งความนะคะที่สพนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
ทีมข่าวของเราก็ตามความคืบหน้าเรื่องนี้
เราส่งคุณจีรายุทธ์บุญชูทีมข่าวของเรา

เราได้รับอนุญาตให้คุยกับเด็กผู้หญิงผู้เสียหายนะคะ

ไม่รู้จักกับผู้ก่อเหตุมาก่อนเลยจริง

เธอไม่ยอมก็เลยทะเลาะกัน
โหลดแอปพลิเคชันแอปหนึ่งนะคะ

นี้ก็จะค้นหาคนที่อยู่ใกล้

ทีนี้เธอเจอกับผู้ชายคนหนึ่งในแอปนี้

ผู้ชายคนนี้บอกว่าชื่อโอ

แต่กลายเป็นว่าพาน้องน้ำฝน

อยู่ห่างจากบ้านเป็นสิบกิโลนะคะ

ในโอลวนลามและขืนใจเธอ

จะออกไปข้างนอกห้ามไปไหนนะ

เธอก็อยู่ในโรงแรมอยู่หลายชั่วโมง
สุดท้ายเธอเลยตัดสินใจว่าหนีดีกว่า

ขึ้นรถจักรยานยนต์รับจ้างกลับบ้านค่ะ
ของที่บ้านแล้วก็เขาพาไปโรงแรมเลย รู้สึกว่ามันเย็นแล้วออกไปดูข้างนอกก็ ตัดสินใจเก็บของแล้วก็วิ่งออกมาเลย จำได้ ยังจำหน้ามันได้อยู่ไหมคนนี้ คุณผู้ชมคะแม่
ของน้องผู้เสียหายค่ะบอกว่าวันที่ทะเลาะกับลูกสาว
แล้วก็เห็นลูกสาวเดินออกไปจากบ้าน ตอนนั้นน่ะแม่ก็ออกตามหานะคะ
ตามหาทุกที่ไปถามรอปภหมู่บ้านว่าเห็นไหม
พยายามจะโทรศัพท์ติดต่อจนเช้ามืดอีกวันนะคะ
รอปภของหมู่บ้านบอกว่าได้ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิด ครับ
แล้วก็เห็นตามภาพนี้นะคะ น้องเนี่ยออกไปข้างนอกโดยที่ขึ้นรถกระบะไป
แม่ก็ยิ่งกังวลใจเนี่ยค่ะรถกระบะคันนี้ อ่า
นี่น้องเดินออกมาเห็นไหมคะครับแม่บอกว่าโอ้โห
เห็นภาพแบบนี้แล้วตกใจเลยว่าลูกสาวจะโดนล่อลวงไปหรือเปล่า
แม่เลยบอกว่าเหตุการณ์แบบนี้แม่ถือว่าเป็นบทเรียนสำคัญจริง
ที่ผ่านมาแม่ไม่เคยคุยกับลูกแบบเปิดใจ
ไม่รู้เลยว่าโลกโซเชียลมันไปไกลถึงไหนแล้ว
แม่บอกว่าอันนี้เป็นอุทาหรณ์เลย
แม่จะคุยกับลูกให้มากขึ้นแม่จะเข้าใจเด็กวัยนี้ให้มากขึ้น
และยืนยันว่าจะดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุให้ถึงที่สุดค่ะ พอรู้ว่า มีคนเอารถมารับไปเนี่ยใจตกอยู่ตะตุ่มเลย ใจหายมากเลยลูกกูจะเป็นยังไงเขาจะพาลูกไปคุมโทรมไหมเขาจะฆ่า
ข่มขืนไหมลูกจะเป็นยังไงคือแบบคือมันอะไรสิ่งร้ายมันคิดเต็มสมองไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นบทเรียนแบบ มากเลยแล้วมันต้องหาวิธีป้องกันลูกให้มากกว่านี้แล้วก็ เข้าเข้าใจถึงการเล่นโซเชียลกับลูกให้มากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทีนี้ค่ะหลังจากเจ้าหน้าที่ได้คุยกับน้องผู้เสียหายและคุณแม่เนี่ยนะคะ
ก็พาตัวน้องเนี่ยไปชี้จุดเกิดเหตุนะคะ
จุดแรกก็คือหน้าหมู่บ้านที่ในโอขับรถกระบะมารับ
แล้วก็ไปชี้จุดที่โรงแรมม่านรูด
นะคะ นี่ค่ะทีมข่าวบอกว่าก็พยายามสอบถามพนักงานในโรงแรม

คือทุกวันมีลูกค้ามาใช้บริการเยอะไม่ได้สังเกต
นี่นะคะคือทีมข่าวได้คุยกับนายวิชาญอายุ
เป็นวินรถจักรยานยนต์รับจ้างค่ะ
นายวิชาณบอกว่าตอนเย็นสิบห้าพฤษภาคม
เขาขี่รถไปส่งผู้โดยสาร
กำลังจะกลับเข้าวินเห็นเด็กผู้หญิงเดินอยู่ริมทาง
สภาพอิดโรยมากก็เลย ขี่รถไปจอดที่วิน
แล้วเด็กคนนี้ก็เดินไปที่วินแล้วก็บอกว่าให้ไปส่งที่บ้านหน่อย
น้องบอกไม่มีเงินจ่ายขอยืมโทรศัพท์โทรหาแม่
คำแรกเสียงปลายสายที่ได้ยินคือแม่ของน้องพูดมา
แล้วก็คือเขาได้ยินอะนะคะแม่พูดมาว่าลูกไปอยู่ไหนมานี่ค่ะ
เขาก็ถามเลยคำแรกเลยถามว่าเราเป็นใคร
ผมบอกผมขับวินมอไซค์ครับ แล้วถามพี่อยู่ที่ไหนเนี่ย
เขาบอกเขาออกมาข้างนอกซื้อของผมก็ถามว่าอีกนานกลับไหม
เขาบอกประมาณสิบนาทีถ้าสิบนาทีผมรออยู่
แล้วเขาก็สั่งว่าให้ดูน้องให้ด้วยนะอย่าให้น้องออกไปไหนนะ
ให้เฝ้าดูน้องให้รออยู่ตรงนั้นก่อน
ผมก็เริ่มสงสัยแล้วว่ามันต้องมีอะไร
เขาบอกว่าน้องออกไปจากบ้านเมื่อวานแล้วมีผู้ชายมารับไป
แล้วก็หายไปทั้งคืนแล้วก็มีการแจ้งความไว้
เขาบอกขอบคุณนะที่พาน้องมาส่งขอบคุณมาก

นี่นะคะคือวินรถจักรยานยนต์รับจ้างที่พาน้องไปส่งบ้าน
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปดูภาพจากกล้องวงจรปิด
นี่ค่ะภาพนี้ โรงแรมม่านรูดในอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม สิบห้า พฤษภาคม ครับ
ก็จะเห็นนะคะ เด็กผู้หญิงผู้เสียหายวิ่งออกมา
จากห้องพักในโรงแรมนี่ค่ะ เวลาสักประมาณ บ่ายสามโมงกว่าเนี่ย เหมือนไปแอบอยู่นะ
น้องแบบค่อยวิ่งออกมาแล้วก็มองซ้ายมองขวาแล้วก็หลบ
แล้วก็พยายามจะวิ่งออกไปนี่นะคะคือหลบที่ซอกก่อนนิดนึง แต่ก็วิ่งไปหน้า
วิ่งไปขึ้นรถจักรยานยนต์รับจ้างเพื่อที่จะกลับบ้านที่อำเภอนครชัยศรี นี่ค่ะ
นี่ภาพจากกล้องวงจรปิด ที่โรงแรมม่านรูด อืม ครับ
ไปหาตำรวจคือคนก่อเหตุเนี่ยทำงานเป็นคนขับรถส่งของให้กับบริษัทของเขา
รถกระบะที่ใช้ก่อเหตุก็เป็นรถของบริษัทเขา คันที่ขับไป
ผู้ก่อเหตุมาทำงานได้ไม่กี่วัน แล้วก็มาก่อเรื่องเลยนะคะ ครับ
ทางนายสุธิรักษ์บอกว่าย้ำแล้วย้ำอีกอย่าเอารถของบริษัทไปใช้ส่วนตัว
คืนเกิดเหตุมันดึกมากก็เลยไม่รู้ว่าผู้ก่อเหตุเอารถของบริษัทไปใช้
มารู้อีกทีคือเช้าอีกวันหนึ่งเพราะว่าผู้ก่อเหตุขับรถไปนอนที่หอพัก
แล้วก็ขับกระบะของบริษัทอีกคันหนีค่ะ
แจ้งความไว้แล้วนะคะข้อหารักทรัพย์นะคะ

ทั้งเรื่องที่ไปกระทำชำราวเด็กผู้หญิงแล้วก็ลักทรัพย์ของบริษัทด้วย
ได้ให้ใช้รถในเวลานอกงาน
มันก่อเหตุใช่ไหมแล้วมันก็กลับมาหอแล้วมันเอารถอีกคันนึงอะ
ขับไปไหนไม่รู้ขับหนีไปพูดง่าย
แต่มันไม่ได้บอกว่าเรามันหนีไปมันบอกว่ามันกลับบ้าน
รู้ตอนเช้าเนี่ยว่ามันกลับบ้าน
สิ่งที่ทำไปมันก็ได้รับผลตอบแทนอยู่แล้ว

ครับ คือตัวพรากผู้เยาว์
ทีนี้ค่ะทางพนักงานสอบสวนสพนครชัยศรีบอกว่า
คือตอนนี้ยังไม่ได้ออกหมายจับนะคะ
ตอนนี้ยังไม่ได้แจ้งข้อหาในโอนะคะ
คือเบื้องต้นเนี่ยก็คือสอบปากคำผู้เสียหาย
รอผลตรวจร่างกายของน้องวัยสิบสามผู้เสียหาย
แล้วก็จะเรียกตัวในโอมาสอบปากคำ

เอารถกระบะอีกคันของบริษัทเข้าไปด้วย
ใช่ค่ะก็จอดรถคันที่ก่อเหตุทิ้งไว้